เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้เราเริ่มต้นประเด็นที่เรื่องของ
ประชาชนที่ร้องเรียนเข้ามายังแฟนเพจรายการรถปลดทุกข์กันก่อนดีกว่า
มีคุณแม่ท่านหนึ่งร้องเรียนเข้ามาบอกว่าลูกชายของเธอ
ซึ่งอาศัยอยู่ที่บ้านคลองบางย่าตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
ถูกจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยแม่ของเธอนั้นแม่ของเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วก็อยากจะเรียกร้องถึงความยุติธรรมนะครับว่าลูกชายนั้นไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด
แล้วก็มีข้อสงสัยว่าในชุมชนในหมู่บ้านของเธอ
จะมีคนที่ชื่อเหมือนลูกชายเธอก็คือชื่อโกะอยู่สองคน
ดังนั้นอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่า
คือกังวลว่าเป็นเรื่องของผิดฝาผิดตัวหรือเปล่า
ใช่นะครับดังนั้นทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจตรวจสอบเรื่องนี้
ติดตามได้จากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวในช่วงแรกนี้เลยครับ
ไปสืบแล้วลูกมา

มันเสีย

เสียเงินอะไรขนาดนี้เวรกรรม
อะไรนักหนา น้ำตาของนางสมพรกุหลาบ
สรจะไหลออกมาทุกครั้งเมื่อพูดถึง
รื่องราวของนายสมนึกสุดประการหรือโกะลูกชาย
หลังตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันพยาย
ทำไมเราต้องเป็นแบบเสียเงินอะไรขนาดนี้เวรกรรมอะไรนักหนา

พันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกับ
ระบุว่าเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
คม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โก๊ะ
กับพวกได้ร่วมกันกระทำความผิดใช้อาวุ

เจ็บ ทั้งที่ในวันเกิดเหตุนางส
พรผู้เป็นแม่ยืนยันว่าในวันนั้นลูกชาย

โมงเย็นและไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยเธอจึง
มั่นใจว่าลูกชายคือผู้บริสุทธิ์และพย
ยามหาเงินเพื่อนำมาประกันตัวลูกชาย
เขาจะเลิกงานประมาณ

จะเข้าไปนอน ก็

แล้วพอมาโดน
จับโดนอะไรเราก็ตกใจเนอะ
ไปประกันออกมาสู้คดีก่อน

สี่หมื่นเพราะลูกชาย

ปั๊บหาเงินได้เลยนะ
ระหว่า
ที่นางสมพรพยายามหาเงินมาประกันตัวลูก
ชายอยู่นั้น ก็ได้เดินทางไปหาผู้เสียหาย
ซึ่งอยู่ต่างพื้นที่เพื่อสอบ
ถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น พร้อมนำรูป
ถ่ายของลูกชายไปให้ผู้เสียหายดู
โดยผู้เสียหายยืนยันว่าไม่รู้จัก
กและรู้เพียงว่าคนที่ยิงเขาชื่อ
โกะคลองบางย่า ซึ่งเป็นคู่อบริ
มาก่อน แต่ก็ไม่ใช่คนในรูปอย่างแน่
นอน ผู้เสียหายจึงเดินทางกลับไปที่สถานี
ตำรวจภูธรเมืองสมุทรสาครเพื่อให้ปาก
คำกับตำรวจอีกครั้ง

ก็บอกว่า เขารู้เขา

กลางคืนเขาก็บอกว่าได้แค่
ว่ากุของมังย่าเขาก็
เลยมาเด็กด้วยมาด้วยก็มา
กับร้อยเวรน่ะเขาก็บอกว่า

อะไร ผมกับพี่นะไม่รู้จักกันแต่
ตอนนั้นน่ะเขาบอกว่าโกะของย่า

ไม่รู้ ผมรู้ได้แค่นี้จากคนที่ว่าขับรถน่ะ

ด้านนายสมนึกหรือโกะบอกว่า
แม้ตอนนี้เขาจะได้ประกันตัวออกมาเพื่อ
สู้คดีแล้วแต่ก็ยังรู้สึกเครียด

นอกระบบมาเป็นค่าประกันตัว ประกอบกับลูกก็
กำลังเข้าโรงเรียนแล้ว แต่ก็ยังไม่
มีเงินเก็บให้ลูกทำให้รู้สึกว่า
เพราะเหตุใดโชคชะตาถึงไม่
เข้าข้างคนจนอย่างเขาบ้าง

ไม่ต้องมาว่าเราจะติดคุกมา

ครอบครัวผมนี่แย่มากครับ
เพราะไหนนมลูกอีก

ครับ ยังไม่มีเงินเก็บเลย
ทำให้รู้สึกว่าเพราะเหตุใดโชคชะตาถึงไม่เข้าข้างคนจนอย่างเขาบ้าง
ไรก็ตามทุกคนในครอบครัวของนายสมนึกก็ต่างมีความหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมโดยเร็ว
สิรินทิพย์ คลีบเขียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน